ดูที่เหตุการณ์ที่จังหวัดตราดผู้หญิงคนหนึ่งแบกร่างสามีไป
คุณหมอคุณพยาบาลคุณตำรวจช่วยด้วยคนร้ายมาดักซุ่มยิงสามีฉัน
บาดเจ็บสาหัสเลยเอาก็พากันไปทำพงทำแผล
แต่ว่าตำรวจเขาเอ๊ะมันแปลกฮะมันดูไม่มีที่มาที่ไป
ว่าบอกว่าโดนยิงแล้วหลังจากนั้นสามีนะขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมา
เพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือที่บ้านระยะทางเป็นกิโล
มันดูแปลก สุดท้ายคุณผู้ชมเค้นสอบไปเค้นสอบมา ใช่
ตัวฝ่ายภรรยายอมรับฉันนี่แหละเป็นคนยิงสามี
เอาถามว่ายิงทำไมมันเกิดจากปัญหาเรื่องของความหึงห่วงระหองระแหงกันมา
งั้นก็แปลว่าที่ที่กุเรื่องมาว่าผัวโดนยิงที่สวนยางไม่จริง
ไม่จริง ตัวเองเป็นคนยิงนะนะครับ ตัวเองนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับผู้ใหญ่บ้านก็เลยเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้นะ
อยู่ในพื้นที่หมู่หกนะบ้านคองขวางตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองที่จังหวัดตราด
นะก็ตอนแรกมีการแจ้งก่อนว่าเฮ้ยมีคนยิงกันที่บ้านหลังนี้
ก็เลยประสานตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะไปเจอในชิดไกรวันอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
ผู้ชายคนเนี่ยคุณตาคนนี้ตาก็บอกว่าอ๋อคนโดนยิงอะลูกเขยผมเองอะ
ชื่อว่าสุภวิทย์อายุสี่สิบสองแล้วถูกยิงที่ราวนมบาดเจ็บสาหัสเลย
นะฮะแล้วเมียเขาก็คือทางด้านของนางสาวสิริวัลไกรวันอายุยี่สิบเจ็ดปี
นะฮะก็คือเป็นลูกสาวผมนี่แหละแล้วก็พากันไปส่งโรงพยาบาลแล้วตาว่าอย่างนั้น
นะฮะตาชิดว่าอย่างนั้นแต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นคุณผู้ชม
คือตอนแรกเนี่ยเราได้ข้อมูลมาว่ามีคนร้ายหญิงใช่ไหม
แต่ตำรวจเขาเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีปลอกกระสุนเลยแล้วมันคนร้ายยิงมาจากตรงไหน
ทำไมไม่มีหลักฐานใดมีแต่คราบเลือดของคนเจ็บอยู่ภายในบ้าน
ไปฟังตาชิดเล่าอีกทีสิครับ
เดี๋ยวก็ทำอะไรกินกันเป็นประจำทุกวัน เถียงกันเรื่องอะไรครับ เถียงกันเรื่องอะไร ก็เรื่องมันมันมันมันบอกยากครับ เรื่องก็แบบผัวเมียเขาเนี่ยคนละคำสองคำแบบนั้นนะครับ นะ ผัวครับ เป็นผัวเป็นลูกลูกเขยครับ ครับ เรื่องอะไร แล้วใครเจ็บอะครับ ใครใครเป็นคนเจ็บอะ ผัวคือเป็นลูกของลุงเอง ลูกเขย
คือตอนแรกตำรวจเขาเขาสงสัยอยู่แล้ว
พอมาถามคุณตาชิดยิ่งยิ่งเข้าข่ายเพราะตาแกบอกว่าก็
สามีภรรยาเนี่ยลูกสาวฉันกับลูกเขยเนี่ยทะเลาะกันชอบทะเลาะกันบ่อย
มีปากเสียงกันบ้างตามภาษาผัวเมียบางทีก็ตึงตั้งตึง
ไม่รู้เอาอะไรตีอะไรสักอย่างตาแกก็บอกอย่างนี้ตำรวจแกก็ได้ข้อมูล
ทีนี้ตำรวจที่ไปตรวจสอบก็ไปหาหลักฐานนะฮะหลังสอบปากคำตาชิดไปแล้ว
แล้วไปสอบปากคำเมียคนเจ็บซิมันยังไงนะฮะเอาเมียคนเจ็บเขาว่ายังไงบ้าง
นะฮะนางสาวสิริวัลเขาบอกว่าคือสุภวิทย์เนี่ยนะถูกคนร้ายลอบยิงที่สวนยาง
ห่างออกจากบ้านไปหนึ่งกิโลนะฮะแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
สุภวิทย์เขาขี่รถซาเล้งกลับมาที่บ้านเองเพื่อมาขอความช่วยเหลือ
ตำรวจก็ตามดูเส้นทางตรงไหนอันนี้นี่ซาเล้งคันนี้ใช่ไหม
และหนึ่งกิโลที่ว่าทำไมมันไม่มีปอกกระสุนเลยล่ะ
คุณถ้าเกิดว่าขี่ซาเล้งมา ที่ซาเล้งมันต้องมีหยดเลือด อืม
ถูก แล้วคือเขาตามไปถึงถึงที่แบบสวนยางเลยนะ ไปดูซิว่าตรงไหนไอ้จุดที่โดนยิงอะ อืม
ปรากฏว่าทั้งที่ซาเล้งกับจุดที่อ้างว่าโดนยิงไม่มีหยดเลือดเลย เออ
ก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอสุภวิทย์น่าจะถูกยิงที่บ้านหรือเปล่า
นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปโดนยิงสวนยางคุณคนโดนยิงจะไปขี่ซาเล้งกลับมายังไงไหว
เป็นกิโล เป็นกิโลอันนี้ตำรวจเขาก็ตามหลักของเขาอยู่แล้วนะฮะ
ตำรวจก็เลยอะขอไปตรวจสอบบ้านอีกครั้งหนึ่งไปตรวจหาคราบเลือดที่ซาเล้งก็ไม่เจอ
ทีนี้อะไหน สิริวัลมาคุยกันหน่อยเอาตัวของคนเจ็บเอาตัวของภรรยาคนเจ็บมาพูดคุยกัน
ไปสอบส่วนที่โรงพักซิเอาเล่าใหม่ซิว่าเหตุการณ์มันต้นสายไปเหตุยังไงเล่าใหม่ซิ
โอ้โหพอเจอตำรวจเอาไปโรงพักเค้นสอบไปเค้นสอบมา
ยิงเขาทำไมล่ะทำไมตอนแรกบอกว่าคนร้ายรอบยิงล่ะ
ก็เกิดจากปัญหาความหึงห่วงแต่ว่ารายละเอียดเธอไม่ได้บอกอะไรมากมาย
ทะเลาะกันเรื่องอะไรความหึงหวงหมายถึงว่าไปมีผู้หญิงอื่น
อะไรใดเขายังไม่ได้บอกเพิ่มเติมแต่ว่ายิงไปแล้วล่ะนะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีกับภรรยาของคนเจ็บ
เพราะว่าเขาก็ยิงไปแล้วตอนนี้อาการสาหัสเดี๋ยวคงต้องรอดูอาการก่อนว่าจะหนักขนาดไหน
และคงต้องถามในในส่วนของคนเจ็บด้วยนะฮะว่าเขาจะดำเนินคดีกับภรรยาตัวเองมากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ